นี่คุณจะยืนไม่พ้นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะ
ถ้าเป็นขายปลีกใช่ปะมัน ก็ตกขวดละประมาณสิบบาทเนาะอืม
ใช่แต่อันนี้หนูคิดว่าอันนี้ถูกกว่าไหมเจ๊
อืมแต่อันนี้ มันสองแพ็คเลยนะแต่เนี้ยนะ

เธอฉันอยู่ตรงนี้คนเดียวหรือว่าฉันได้ยินเสียงแว่วหวานอะ
ฉันเหมือนมีใครมากระซิบกระซาบฉันอยู่ตรงนี้

ปกติ น่ารัก
พี่เป็กกี้ซื้อน้ำแบบไหนบ่อยคะ
ปกติพี่เนี่ยใช้น้ำมนต์นะคะพี่ก็เลยไม่มั่นใจตรงนี้

คืออันนี้พี่เองก็ไม่รู้ราคานะคุณคือจะรู้พร้อมคุณคุณนี่แหละ
แต่เราเนี่ยขวดอย่างนี้เราคงไม่ได้ช็อปกันบ่อย

อย่างแก้วเนี่ยเราคงแบบไปรับประทานตามงานต่างๆ
อย่างขวดเนี่ยแน่นอนเราเคยซื้ออยู่แล้ว
แต่ว่าทีนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นราคาที่ไม่รวมโปรโมชั่นและเป็นราคาณวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมเซลฟี่นะคะ

แต่ว่าตอนนี้ต้องถามคุณหญิงกับคุณจูโน่ก่อนว่าคุณจะใช้ตัวช่วยไหม
ตัวช่วยของคุณคือสามารถตอบได้สองครั้ง
หรือให้เป๊กตัดอันที่แพงออกให้
คือลังเลระหว่างอันนี้กับอันนี้ค่ะพี่เป็กกี้
อันนี้คือตัดทิ้งคิดว่าแพงสุด

คิดว่าแพงกว่าเพราะว่ามันเป็น สองแพ็ครวมกัน อ่า

แต่นี่เราหาสินค้าที่ราคาถูก ที่สุด อยู่ถูกที่สุดใช่
ถ้าสับสนตอนนี้ใช้ตัวช่วยได้เลย

ตัวช่วยจะตอบได้สองครั้งหรือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้คุณคะ

และคุณจูโน่และคุณหญิงนะคะเลือกใช้ให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้

น้ำดื่มแบบไหนที่แพงที่สุดที่เราจะตัดออก

นี่คือน้ำดื่มแบบแก้ว

อันนี้คือสินค้าที่ราคาแพงที่สุด
คุณหญิงคุณจูนกคุณเดาถูกทางนะ
นี่คือสินค้าที่แพงที่สุดอย่างคุณว่าจริงๆ

ทีนี้เหลือน้ำดื่มแบบ หกพัน มิลลิลิตร

ติ๊กตอกติ๊กตอก เจว่ายังไงอันนี้ก็น่าจะ
กว่า เนอะ ขอตอบค่ะ เออคิดว่าอันนี้ ใช่เพราะมันเป็น

หรือน้ำดื่มแบบขวดหกร้อยมิลลิลิตรแพ็คสิบสอง

คุณคิดว่าอันนี้ราคาถูกที่สุด

และเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณหญิงและคุณจูโน

เอาล่ะเอาล่ะสาวๆ

น้ำดื่มแบบขวดที่คุณหญิงและคุณจูโนะไม่ได้เลือก

ถ้าถูกกว่า ตัวช่วยที่ใช้ไปไม่เป็นผล

แพงกว่าและราคาอยู่ที่

แพงกว่าแพงกว่า แพงกว่าแพงกว่า และราคาอยู่ที่

และน้ำดื่ม หกพัน มิลลิลิตรตรงนี้ราคาถูกที่สุดค่ะ
แหมคุณผู้ชมบางคนรู้นี่ตบขาฉาดเลยนะ

ไม่ได้ตบขาตัวเองด้วยตบขาสามีนะบางที

นักเรียนปริญญาโทของเรารับราคา สี่พัน บาท
การเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยคุ้มค่ามากเลยค่ะ
ข้อต่อไปค่ะคุณหญิงกับคุณจูโน
มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ผู้หญิงสวยก็ต้องเหมาะกับอะไรที่หอม
สวยดูแลผิวพันธุ์
วันนี้เป๊กมีผลิตภัณฑ์จากธนาคาร
อยู่ตรงหน้านี้นะคะอันที่อยู่ตรงหน้าเป๊กนะคะ
เป็นแป้งผงธนาคารหนึ่งร้อยกรัม

เป็นผลิตภัณฑ์โพเทคไทยโตราปี้
มะขามขมิ้นธนาคาสบู่อาบน้ำหนึ่งร้อยสามสิบกรัม
ส่วนอันนี้ค่ะสุดท้าย
สูตรมะขามบวกธนาคา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณทั้งสองคนค่ะ
ถามเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเป็นธนาคาร
ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะ
อ้าวลองทายกันดูเล่นค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
แต่ถ้าอยากทายเล่นแล้วได้เงินจริง

แต่ตอนนี้คุณผู้ชมต้องช่วยคุณหญิงและคุณจูโน้ลุ้นกันก่อนนะคะ

เคยใช้ไหมคะเนี่ย เคยใช้ค่ะเคยใช้อันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ ค่ะ
ข้อนี้เหมือนทั้งคู่มั่นใจมาก
เหมือนรู้แล้วว่าอะไรถูกสุดถูกไหม
คิดว่าประมาณ สี่สิบเก้า บาทค่ะ สบู่โพเทค
คิดว่าเท่าไหร่ฮะ สี่สิบเก้าบาท
อะเดี๋ยวบอกงี้ไม่รู้ว่าที่เคยซื้อเนี่ยเป็นราคาโปรโมชั่นหรือเปล่า
ต้องเป็นราคาเน็ตราคาไม่รวมโปรโมชั่นและราคาอัปเดตณปัจจุบัน
ณตอนนี้คุณคิดว่าสบู่กับแป้งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง

แล้วอะไรล่ะอะไรล่ะที่คุณหาอยู่อะไรที่ถูกที่สุด
สบู่กับแป้งคิดว่า แป้งนะ ใช่
ปกติเวลาพวกใช้แป้งผงอะค่ะ คือราคาจะแบบอยู่ที่แบบหลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่าอืม

แป้งเนี่ยร้อย กรัม สบู่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมซิตราหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คิดว่าแป้งใช่ไหม
เป็นสูตร อ่า สวูดคิดว่าแพงกว่า

ตอบไปยัง ตอบว่า ตอบค่ะ

คุณคิดว่าแป้งผงธนาคารเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ซิตราครีมทาผิว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ที่คุณหญิงและคุณจูโนะไม่ได้เลือก

และสบู่ โพ เทคธนาคาที่สับสน มีลุ้น มีลุ้น
และลังเลเหลือเกินว่าระหว่างแป้งกับสบู่เนี่ยจะเลือกอะไร
สุดท้ายไม่ได้เลือกนะคะสบู่โพเทค

แปด บาท สิบแปด บาท อุ้ยทำผิดไปราคาเดียว

หวังว่าอันนี้จะไม่ผิด
จะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
และแป้งผงธนาคารที่คุณหญิงและคุณจูโนเลือก
ราคาต้องถูกกว่าสี่สิบแปดบาท

กว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
อยู่ที่ ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า สี่สิบห้า
อะนะคะทายถูกค่ะ
แป้งผงธนาคารเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เก่งมากเล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วจริงฮะ
ผ่านข้อสามมาแล้วตอนนี้ทั้งคู่ค่ะ
คุณหญิงคุณจูโนสะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

ในไลฟ์สดไหนลองพิมพ์มาสิคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง

ข้อต่อไปเนี่ยจำนวนเงินแน่นอนเพิ่มขึ้น

คุณที่รักคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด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

แหมเกือบพลา
โอ้ยอาหาร

อร่อยนะพูดถึง ใช้ได้ ไปไหนกันมาเนี่ยไปไหนกันมา

แต่
ข้าวแกงข้าวแกงร้านนี้วันหลังไม่กินแล้ว
เจ๊โคตรทะลึ่งเขาคนขายข้าวแกงอะ

ก็สั่งข้าวแกงเสร็จพอ เก็บตังค์
มาถามผม มีไข่ไหมน้อง
แน่มามุกแบบนี้
แต่วันนี้เวลาหมดต้องรอไปหากันสัปดาห์วันจันทร์หน้านะครับ
ใครรู้บ้างว่าราคาค่าบัตรเข้าวัดสำหรับชาวต่างชาติสามวัดนี้
วัดไหนราคาถูกที่สุด

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคาเปลี่ยนเวลาใหม่
กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง

ความหาก็มากขึ้นด้วยนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม
เองแล้วก็แต่กินแต่กินแต่กินเอา โอ้ยรู้ใส่อะไรก็ไม่จริงเลยนะ เอาจริงไปไม่พอ พอ พอ